โซเชียลนะคะเราก็ต้องส่องกันทุกเช้าแบบนี้ค่ะหลากหลายเรื่องราวนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูความน่ารักของหนูน้อยคนหนึ่งค่ะ
เขาแสดงความสามารถแบบเด็กไทยรำไทยเขาจะน่ารักขนาดไหนคุณผู้ชมเราไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โหน่าเอ็นดู น่ารักจังเลยเหมือนดิฉันตอนเด็กๆเลย
เป็นเด็กที่มีความสามารถกล้าแสดงออกนะคะดูสิ
วัวอยู่ข้างหลังมียุ้งข้าวหรือเปล่าอยู่ข้างหลัง
ใช่ไหมน้องเขาก็รำกันแบบไม่เขินนะมีความสุขกับการร่ายรำอ่อนช้อยตามภาษาเด็ก
อาจจะจีบอะไรไม่ได้แบบว่าแบบเป๊ะตามหน้าตะสินหรอก
แต่ว่าเขามีความสุขในการที่ได้ทำแบบนั้น
แล้วการแต่งกายก็เป็นเหมือนชุดผ้าไทย
เป็นสไตล์แบบพื้นบ้านน่ารักอะนะคะ
แต่ก็ไม่รู้นะว่าที่อยู่ที่ไหนคุณผู้ชม
ถ้าใครรู้ก็ส่งไลน์มาพูดคุยมาบอกกันก็ได้ว่าเป็นสไตล์ภาคไหนรำอะไร
หรือว่าอยากจะส่งคลิปน่ารักแบบนี้
ถ้าใครมีที่บ้านมีลูกหลานแสดงความสามารถแบบนี้
ก็ส่งมาได้ทางแฟนเพจตลอดข่าวของเราให้เราได้ชมกัน
แล้วก็คลิปไหนน่ารักโดนใจเราก็จะนำเสนอผ่านหน้าจอให้คุณผู้ชมท่านอื่นได้ชมกันด้วยนะคะ
น่ารักมากเลยคือถ้าให้ฟังเพลงนะ
คาดว่าน่าจะเป็นทางเหนือหรือทางอีสาน
แต่ว่าน่าจะเหนือเพราะว่าเหมือนจะเป็นเสียงพวกสล้อซอซึงอะไรประมาณนี้ใช่
คาดว่านะน่าจะเป็นเครื่องดนตรีทางเหนือ
แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นน้องเขาฟ้อนอย่างนี้ไง ใช่ไหม

เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารำอยู่หน้าบ้านอยู่ที่จังหวัดไหนยังไง
ใครรู้ก็ส่งมาบอกกันก็ได้